รต่อใครที่ได้ไปวัดแห่งนี้แล้วจะสุขสมหวัง
อย่างเช่นคนคนนี้ก็สมหวังแล้วเอาหนังกางแปลงมาฉายแก้บน

ไปดูกันหน่อยครับที่วัดหัวโพตำบลหัวโพอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ชาวบ้านครับเขาพากันมาเลยกราบไหว้ขอพรกับท้าเวสสุวรรณคู่

ถูกแต่เวลาไปเจอยักษ์คู่ท้าเวสุวรรณคู่
เราก็ต้องถามก่อนไหนเจริญไหนร่ำรวย

ค่ะองค์สีแดงเนี่ยนะฮะชื่อว่าเท้าร่ำรวย
องค์ไหนแดง อันไหนแดง อันไหนแดงมันเป็นแบบทองทองหน่อยเนาะ องค์ไหนแดง
จะแดงทองนั่นน่ะนะส่วนองค์สีม่วง
เท้าเจริญอ๋อนี่สีม่วงองค์นี้สีม่วง อันนี้ม่วง องค์นี้สีม่วง
ม่วงเนี่ยชื่อว่าเท้าเจริญ ค่ะเฮ้ยไม่ใช่
เอาไง คุณอย่าทำให้ค่อยเขว แต่สีมันไม่ค่อยแดงกับเขียวนะ
เป็นม่วงกับเหลือง เมื่อกี้พอคุณสีม่วงปั๊บข้างล่างเขียนรำเท้าร่ำรวยอะ
เอางี้ไหมเดี๋ยวถ้าเราไปเองอะเราก็อ่านชื่อเลย เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมไปอะ
แล้วก็ลองสังเกตดูว่าองค์ไหนสีอะไร เออ ผมอ่านตามนี้เลยนะเนี่ย
คุณอ่านผิดไปหลายวัดมาผิดคุณดูภาพคุณดูภาพเมื่อกี้
จะมีชื่อค่ะองค์ท่านอยู่ข้างล่าง ถ้าไม่เคลียร์เรื่องนี้ไม่ไป

ตกลงฝั่งซ้ายฝั่งขวาสีไหนชื่ออะไร

คุณบอกว่าองค์สีแดงชื่อเท้าร่ำรวยไหน

นี่เนี่ยนี่แดงป่ะนี่แดงป่ะ

องค์สีม่วงก็เออไหนไหนม่วง

นี่นี่สีม่วงอ่าแล้วแพนกล้องแพนลงมาค่ะ
กล้องแพนมาป๊าบ นี่องค์องค์องค์แดงนี่องค์แดง

แต่เมื่อกี้คุณบอกว่าสีม่วงเท้าร่ำรวย

ตกลงชื่ออะไรงงไปหมดแล้วอะ

แต่ยังไงซะคุณผู้ชมไปดูเอาเองแล้วกันว่าองค์ไหนชื่อ

เรื่องของคนที่เขามากราบไหว้แล้ว
แล้วเขาได้ดังหวังก็คือคุณสำรวยเจริญทรัพย์

เดี๋ยวจะมาตามหาอะไรตอนนี้ เออเขามาแล้ว

เมื่อคุณสำรวยไม่อยู่ไม่เป็นไรดูหนังของคุณสำรวยไป
คุณสำรวยครับมาเพื่อจะมาขอโชคขอลาบแล้วก็มาขอเรื่องราวต่างแล้วเขาได้ตามนั้น
ก็เลยมาทำการแก้บนด้วยการฉายหนังกลางแปลงแบบมิ
นี่เป็นภาพยนตร์จิ๋ว โอ้โหเรื่องอะไร
เหรอ เอาเอาอีกหนึ่ง

หนังจีนโบราณไง เปาบุญจิ้นได้ไหม?
เอาไว้ฉายช่วงของการเปิดเปิดหนังกลางแปลง

แน่ใจเหมือนกันแต่ผมว่าน่าจะมีหลายเรื่องเอามาให้ดูกัน
ไม่แน่ใจมี Black Panther Wakanda Forever ไหมครับ นี่นี่นี่
ใหม่อยู่ชนโรง เอาชนโรง
แต่คุณผู้ชมฮะไปที่นี่แล้วไม่ได้ไปดูหนังอย่างเดียว
อย่าลืมไปล้วงหงล้วงหายเพื่อเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบ
อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่หลายคนเขาก็ต้องการ

เอามาลุ้นกันสนุกขำพอนะ
อย่าเอาตัวเอาใจลงไปเล่นเองก็เจ็บเองทุกที
เป็นอย่างนั้นมันทุกที

อันนี้คือตัดออกแล้วเข้าข่าวต่อไปเลยเนาะ
แล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ